ต่อที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้กันบ้าง
เตรียมให้ความเห็นชอบร่างกฎหมายเศรษฐกิจห้าฉบับ
เพื่อเป็นการรับรองเขตเศรษฐกิจพิเศษและก็ส่งเสริมการลงทุน
รวมไปถึงแผนบริณาการดูแลผู้ต้องขังที่รับการพักโทษด้วยนะครับ
ติดตามทั้งหมดจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
โดยก่อนการประชุมนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้ชิมอาหารของร้านค้า
ในโครงการร้านอาหารหนูนิดพร้อมระบุนะคะว่าเป็นโครงการดีๆ
ที่รัฐบาลดำเนินการมาโดยตลอด แต่ก็ยังถูกตำหนิเรื่องไม่มีผลงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคสชเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยก่อนการประชุมนะคะนางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นำรถขายอาหารในโครงการร้านอาหารหนูนิดซึ่งเป็นร้านอาหาร
ที่มีลักษณะถูกสะอาดดีและอร่อยมาออกร้านแนะนำโดยนายกรัฐมนตรีได้ชิมอาหารทุกร้านนะคะทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นชาลีข้าวมันไก่ลำไยครูสุนทรข้าว
ข้าวแกงครัวสีภาคและหมูทอดเจ๊จงพร้อมชมนะคะว่ารสชาติอร่อยทุกร้าน
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้ทดลองตักข้าวแกงขาย
พร้อมระบุว่าการใช้รถขายอาหารในลักษณะนี้เป็นสิ่งที่ดี
รูปแบบเดียวกับต่างประเทศแต่แนะนำให้ศึกษาสถานที่ขายให้ดี
เช่นตามสวนสาธารณะเป็นต้นที่สำคัญอาหารต้องสะอาด
ซึ่งการดำเนินการเหล่านี้คือสิ่งดีๆที่รัฐบาลทำ
แต่ก็ถูกตำหนิว่าไม่มีผลงานทั้งที่ทุกวันนี้ทำทุกเรื่อง

ออกร้านเลี้ยงคณะรัฐมนตรีและสั่งข้าวแกงใส่ถุงกลับไปกิน

กระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทย

ที่ได้รับการพักโทษและปล่อยตัวในทุกกรณี
เช่นการจัดหางานและการให้เงินช่วยเหลือเป็นต้น
ค่ะ ไม่เคยปฏิเสธเรื่องระบบอุปถัมภ์เลยนะ

แต่เราจะขับเคลื่อนยังไงให้ไปทำงานให้ได้
ผมเป็นรัฐมนตรีมาสองปีกว่าสองปีเนี่ยผมก็คิดเรื่องนี้แล้วก็เจออย่างนี้จริงๆทุกเรื่องเลยมันเป็นอย่างนี้คือคือออกเป็นมาตรการวันนี้มติครมผมจะบอกเลยคุณออกแล้วก็คือมาตรการควบคุมแต่การปฏิบัติเนี่ยต้องลงไปดูให้ได้กระทรวงยุติธรรมโดยกรมราชทัณฑ์ต้องไปดูแลเรื่องนี้ให้ได้ว่าทำจริงกันไหมอันนี้ต้องคุยกับผู้ว่าให้ชัด เพราะว่าทุกคนก็เห็นพ้องต้องการมหาดไทยก็เห็นด้วยว่าต้องให้ผู้ว่าดูแล